ไปดูข่าวแรกครับข่าวแรกเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองแล้วเกิดกับคนดังซะด้วย
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับ นายปลาวานคุณปลาวานนะฮะ
หรือว่านายวรสิทธิ์อิสระเขารวยมากนะ
เขาเป็นเจ้าของโรงแรมศรีพันวาที่ภูเก็ตเนี่ยครับ
รถของเขาประสบอุบัติเหตุฮะชนเสาไฟแบบนี้
ตัวอัดติดอยู่นะครับตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นริมถนนหน้าโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อ
ตะบนวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตครับที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสปอร์ตซูบารุ
สีเงินทะเบียนหกกไก่สฤษีหนึ่งสองสี่ห้ากรุงเทพมหานคร
ชนอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้าครับคนขับคือนายวรสิทธิ์อิสระ
หรือว่า ปลาวานฮะเขาชื่อเล่นปลาวานเขาเป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงแรม
ศรีพันวาภูเก็ตครับร่างเนี่ยถูกอัดติดอยู่ที่พวงมาลัยรถ
อาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำตัวนายปลาวานเนี่ยออกมาจากรถใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
นำตัวออกมาได้เขาบาดเจ็บสาหัสครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่คือภาพตอนที่เกิดเหตุนะครับ ถามว่ายังมีสติไหมเขายังมีสตินะ โอ้โห
แต่อาการสาหัสครับนะฮะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายปลาวานเนี่ยขับรถเก๋งออกจากโรงแรมศรีพันวา
่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ตครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นโค้งหักศอกนี่แหละฮะ รถเกิดเสียหลักหมุนเข้าไปฟาดเสาไฟฟ้าต้นนี้
ติดอยู่ที่เบาะคนขับนะฮะ ส่วนอาการของนายปลาวานนะ
นายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ผู้ป่วยอาการหนักครับ
เนื่องจาก สมองของเขาเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
เพื่อจะดูว่ามันมีเลือดคั่งอยู่ในสมองหรือเปล่า
แล้วจะได้วางแผนการรักษากันต่อไป
คุณผู้ชมครับสำหรับนายปลาวานวรสิทธิ์เนี่ย
เป็นทายาทคนโตของเจ้าสัวคนดัง คุณสงกรานต์คุณศรีวราอิสระ
เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง
โดยนายปลาวานเนี่ยโอ้โหจัดว่าเป็นไฮโซหมื่นล้านครับคุณผู้ชม
ที่ดูแลอาณาจักรโรงแรมแล้วก็บ้านพักตากอากาศหรู
มูลค่า หกพัน ล้านบาทอย่างศรีพันวา
แล้วก็อยู่ระหว่างจะขยายพื้นที่สร้างโรงแรมเพิ่มด้วย

คนหนึ่งชื่อประทูประทูวรดิต
ที่อยู่ดูแลธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัวเช่นเดียวกัน
อีกท่านหนึ่งชื่อปลาเข็มกรัดเพชรนะฮะ
เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดัง
ถ้าย้อนกลับไปสี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับคุณผู้ชมครับ
นายประวันเคยถูกกาดในรัชดาผับที่เมืองภูเก็ตนะฮะ
แทงแล้วก็รุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้มาประสบอุบัติเหตุรถชนนะครับ

ก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะ เออ ค่ะ